ต่อที่โรงเรียนที่อุดรคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งทำทีเป็นผู้ปกครอง
จะไปรับบุตรหลานที่ไหนได้นู่นเข้าไปในห้องพักครู
ไปขโมยโน้ตบุ๊กของคุณครูครับ นะฮะนี่ครับนะฮะนี่เข้ามาแล้วครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแต่ว่าแน่นอนนะฮะกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้นี่หน้ากงหน้ากากก็ไม่ใส่เดินเข้าไปนะฮะ
เป็นวัยรุ่นเลยครับคุณผู้ชมนะฮะสวมเสื้อวอร์มเห็นไหม
มีแถบแถบหน่อยกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบขี่รถเข้าไป
โรงเรียนเทศบาลสองถนนมุกขมนตรีเทศบาลนครอุดรธานี
นี่ฮะเดินมองซ้ายมองขวาห้องไหนดีนะทำทีตอนแรก
ทุกคนเข้าใจว่าเป็นผู้ปกครองมารับมาส่งบุตรหลานนะฮะ
แล้วก็เดินสอดส่องขึ้นไปบนตึกเข้าห้องนั้นห้องนี้บนอาคารเรียน
แล้วก็ไปหยิบกระเป๋าซึ่งมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณครูท่านหนึ่งไป
นะฮะคุณครูท่านนั้นก็เป็นคุณครูชั้นปสองครับชื่อว่านางสาวพัชรินอ่อนสิง
นะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันจันทร์ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว
มีผู้ปกครองจำนวนมากเดินทางมารับบุตรหลานของตัวเอง
จังหวะนั้นเธอวางกระเป๋าโน้ตบุ๊กเอาไว้ที่ห้องธุรการ
แล้วก็เดินไปเอาของด้านในนะฮะวางไว้ด้านนอกแล้วเข้าไปเอาของด้านใน
จนกระทั่งจะขับรถกลับบ้านเอ๊ะก็คิดว่าเอ๊ะเราวางกระเป๋าเอาไว้ที่ตรงระเบียงหน้าห้องธุรการ
ก็เลยเดินกลับไปเอาปรากฏว่ามันหายไปแล้วครับ
ขับรถวนดูต่างอาคารตรงนั้นตรงนี้คิดว่าเราลืมหรือเปล่าก็ไม่เจอ
สุดท้ายไปถามเพื่อนครูในกลุ่มไลน์ก็ไม่มีคนเห็น
ก็เลยไปแจ้งผอช่วยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูหน่อย
มีคนขโมยไปหรือว่าหยิบผิดหรือเปล่าสุดท้ายก็ไปเจอตามภาพนะฮะ
ผู้ชายคนนั้นเข้าไปแล้วก็หยิบไปนะครับก็เลยไปแจ้งจำรวจให้เข้ามา
สืบสวนติดตามคนร้ายนะเพราะว่าเกรงว่าจะเข้ามาก่อเหตุอีก
แล้วก็เป็นอันตรายกับคุณครูและก็นักเรียนพร้อมนำภาพจากกล้องวงจรปิดติดเอาไว้
ว่าใครพบเห็นเบาะแสของคนร้ายคนนี้ก็ช่วยแจ้งคุณครูและตำรวจด้วยนะครับ